ดูที่บ้านตัวเองหน่อยคุณผู้ชมว่าคุณใช้ผ้าขนหนูผืนหนึ่งเนี่ยใช้กี่วันกว่าจะซักทีหนึ่ง
เพราะมีผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยที่อเมริกาบอกไว้ว่าการใช้แบบนี้มันเทียบเท่ากับการเอาอะไรมาเช็ดตัวมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
จากผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยแอริโซนาในสหรัฐอเมริกาพบว่าจำนวนเชื้อโรคบนผ้าขนหนูที่ไม่ได้ซักเกินสามวันเนี่ยนะคุณผู้ชม มีเชื้อโรคสูงถึงแปดสิบล้านตัวเทียบเท่ากับ เช็ดตัวด้วยโถส้วมอะคุณผู้ชมหากไม่ได้ซักเพียงหนึ่งสัปดาห์นะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยล้านตัวแล้วก็มีทั้งเชื้ออีโคไลที่ทำให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินอาหารและ
เรื่องนี้ไปถามอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์จากมเกษตรครับบอกว่ามีความเป็นไปได้
แต่เป็นเคสที่เกิดขึ้นในประเทศเมืองหนาวแตกต่างจากบ้านเราที่เป็นเมืองร้อน
มีแดดช่วยลดความชื้นลดเชื้อโรคได้แต่อาจารย์ออสก็เห็นด้วยว่าควรจะซักผ้าขนหนูสามวันครั้ง
ก็จะทำให้เชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆตายได้ หรือเอาไปต้มน้ำร้อนก็ช่วยได้เหมือนกันครับ
นอกจากจะซักอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งแล้วควรเปลี่ยนผืนใหม่เลยทุกๆสามเดือนครับ
เรื่องนี้ใครเลี้ยงสุนัขต้องรู้ไว้เลยครับอย่าปล่อยให้สุนัขที่คุณเลี้ยงเนี่ยไปขับถ่ายเรี่ยราดในพื้นที่สาธารณะ
ไม่เก็บทำความสะอาดเพราะจะมีโทษปรับสูงถึง ห้าร้อย บาทตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดพศสองพัน
และยังมีข้อบรรยัติกรุงเทพมหานครระบุว่า
เจ้าของสุนัขต้องควบคุมไม่ให้สุนัขของท่าน

ส่งเสียงดังติดต่อกันเป็นเวลานาน
และต้องรักษาสถานที่เลี้ยงสุนัขให้สะอาด
เก็บสิ่งปฏิกูลไม่ให้หมักหมม
ถ้าไปถ่ายในที่สาธารณะจะต้องเก็บทันที
หากปล่อยให้สุนัขของท่านไปไล่กัดคนอื่น

และต้องชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลด้วยครับ

แจ้งเบาะแสได้ก็จะได้ค่าปรับส่วนครึ่งหนึ่งด้วย
เรื่องนี้กระทบกับเงินในกระเป๋าของผู้ใช้รถครับ
หลังจากบอร์ดการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
เตรียมพิจารณาปรับขึ้นค่าทางด่วน สาม เส้นทาง
ก็คือทางด่วนบุรพาวิถีเส้นบางนาชนบุรี
และทางด่วนกาญจนาภิเษกก็คือเส้นบางพลีสุขสวัสดิ์
จะมีการประชุมกันวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
โดยตามสัญญาจะมีการปรับขึ้นค่าทางด่วนทุกห้าปีครับ
และจะครบกำหนดปรับขึ้นทางด่วนในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้
แต่ละเส้นทางจะปรับขึ้นอีก ห้าพัน บาทครับ